เอามาดูเหตุการณ์เป็นความเชื่ออีกแล้วที่อุดรธานีค่ะ
พ่อเท่ารายหนึ่งอายุหกสิบเจ็ดปีนะคะถูกไฟคลอกเสียชีวิตจากการที่เข้าไปช่วย
ดับไฟในรีสอร์ทแห่งหนึ่งแล้วตัวเองถูกไฟคลอกเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ช่วงที่มีงานศพค่ะหลานชายมีลักษณะอาการเหมือนถูกผีเข้า
และบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ผีธรรมดานะเป็นเจ้าปู่ดอนงัว
ไปดูช่วงนี้กันหน่อยช่วงที่เขาบอกว่าหลานถูกผีเข้าเนี่ยค่ะ

มีลักษณะของการโกรธหรือว่าเคืองอะไรสักอย่างเอาเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
มีคนเฉลยด้วยเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ

ชื่อว่านายสมพรสะแก้วอายุห้าสิบสามปีเป็นหลานชายของผู้เสียชีวิต
ก็คือคุณตาเฉลิมตำตาดเป็นชาวบ้านนาข่าอุดรธานีค่ะ
คุณตาเฉลิมเนี่ยเสียชีวิตจากเหตุไฟคลอก
อยู่ข้างคูสระน้ำโรงศรีเก่า สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาในช่วงนั้น
คุณตาเฉลิมเข้าไปช่วยชาวบ้านดับไฟไฟมันจะลามเข้าไปในรีสอร์ท
แต่คุณตาค่ะถูกไฟคลอกเสียชีวิตซะเองเนี่ยนะคะ
สิงร่างของวิญญาณเจ้าปู่ดอนงัวครั้งนี้เกิดขึ้น
ระหว่างที่มีการจัดงานศพของคุณตานี่แหละ
พร้อมกับ ลักษณะท่าทางจะเห็นว่ามีความโกรธมีความเคืองอยู่
และคำพูดที่พูดออกมาเป็นลักษณะบอกว่า
ก็เคยเตือนผู้ตายไปแล้วแต่ผู้ตายไม่ฟังเตือนเรื่องอะไรล่ะ
เตือนเรื่องที่อย่าไปขุดร่องน้ำจากหนองดอนงัวเข้ามาที่นาของตัวเอง
และทำแบบนี้ไม่ได้บอกได้กล่าวกันทำให้เกิดการขีดกีดขวาง
สัญจรของเจ้าปู่ดอนงัวและเหล่าบริวารที่จะลงไปอาบน้ำในหนอง

เกิดเหตุการณ์เศร้าเกิดเหตุการณ์สลดขึ้นกับคุณตานะคะ

ชาวบ้านได้ถามว่าไหนเจ้าปู่ก็มาแล้ว
ก็เลยถือโอกาสเลยแต่งขันห้ามาขอถามเจ้าปู่หน่อย
เจ้าปูสิบหกพฤษภาคมเนี่ยมีอะไรไหม
ปู่บอกว่าหากอยากได้เลขเด็ดก็ขอให้ซื้ออายุของผู้ตาย
เอ้าอ่านซ้ำได้ไหมไม่ได้แล้วเนาะ
ก่อนที่ญาติของผู้ตายจะเอาขันห้าดอกไม้ทูบเทียนมาขอขมา
ที่ผู้ตายได้ล่วงเกินล่วงเกินวิญญาณของเจ้าปู่นะคะ
ซึ่งหลังจากเนี่ยค่ะเอาขันห้ามาไหว้ วิญญาณของเจ้าปู่ออกจากร่างหลานเลย
แต่ตัวเลขมันคล้ายกับทะเบียนรถนะบอกแค่นี้แหละ